คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
สาววัยรุ่นสองพี่น้องเคราะห์ร้ายนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันแล้วก็ถูกเก๋งแหกเลน
มาพุ่งชนกลางแยกบางบอนสามเหตุการณ์เกิดขึ้น

แต่มีคำพูดของผู้ตายก่อนจะตาย
ที่พูดโทรศัพท์กับคนในสายนะ
บอกว่ามึงจะให้กูไปรับเหรอถ้ากูตาย แล้วจะยังไงล่ะ

ก็ตีสี่ที่ผ่านมาตำรวจสนบางบอนรับแจ้งเหตุ
ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณแยกบางบอนสามถนนเอกชัย

พบรถยนต์นิสสันพาซ่าสีแดง
ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอ
แล้วก็รถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มจนเสียหลัก
จนนิสสันบิ๊กเอ็มก็พุ่งเข้าข้างทาง
แล้วก็ชนเสากล้องวงจรปิดบริเวณแยกดังกล่าวด้วย
จากอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้สองพี่น้อง
คือนางสาวนงลักษณ์เรเรืองอายุ สิบแปด ปีคนน้อง
เสียชีวิตคาที่ส่วนนางสาวไอรดาเรเรือง
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนพี่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดแล้วนะครับ

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถ
พบว่ารถยนต์นิสสันพาซ่าสีแดง
วิ่งมาจากทางแยกบางบอนห้ามุ่งหน้าถนนเอกชัยขาเข้า
โดยระหว่างรถมาถึงแยกบางบอนสาม
หักเข้าไปในช่องทางเดินรถอีกฝั่ง
โดยมีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอยู่บนรถจักรยานยนต์คันนี้
ขณะที่รถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มอีกคันหนึ่ง
กำลังมุ่งหน้าไปทางวัดบางบอน
โดยใช้ถนนเอกชัยขาออกก็ถูกชนไปด้วย
แล้วก็เสียหลักตกข้างทางไปนะครับ
นายจิรวัตรคำบริมพนักงานเขตบางขุนเทียนอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็ม

ก็เล่าว่าเขาขับรถมาจากทางบางบอน
มุ่งหน้าไปสมุทรสาครเพื่อไปทำงาน

ก็เห็นว่ามีรถก็คือรถนิสสันพาซ่าสีแดงเนี่ยนะครับ
พุ่งมาเร็วมากคือแหกเลนข้ามเลนมาเลยนะครับ

แล้วเขาก็เสียหลักพุ่งชนข้างทาง
ก่อนจะไปชนเสากล้องวงจรปิดของแยก
โดยไม่ทราบว่ารถจักรยานยนต์
ที่ถูกนิสสันพาซ่าสีแดงชนเนี่ย
มันถลายไปอยู่กลางถนนยังไงบ้างนะครับ
ตอนนั้นก็เหตุการณ์มันชุลมูลเหตุการณ์มันกระชั้นชิดกระทันหันนะฮะ
ด้านของนายพลวิทย์รังเกอร์อายุ สิบแปด ปีเพื่อนของผู้เสียชีวิต

บอกว่าได้พบเพื่อนก็คือนางสาวนงลักษณ์ครั้งสุดท้าย
ประมาณตีสามกว่าแล้วก็ได้ยินนางสาวนงลักษณ์วัยสิบแปดปีเนี่ย
โทรพูดคุยกับคนที่โทรเข้ามาในสาย
แล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่ข้างเนี่ยนะ
เหมือนพูดเป็นลางบอกว่าตอนนี้กูเมานะ

กูเมานะมึงจะให้กูไปรับอีกเหรอ
ถ้ากูตายไปหรือเปล่าจะเป็นยังไง
นั่นคือคำพูดสุดท้ายนะครับที่นายพลวิทย์เพื่อนผู้ตายได้ยิน

ว่าเพื่อนจะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
แต่พอมาคิดได้อีกทีเหมือนว่านางสาวนงลักษณ์เนี่ย

ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังทำการสอบสวน
คนขับรถยนต์นิสสันพาซ่าสีแดง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่า
ทำไมถึงขับข้ามเลนมาแบบนี้ถึงแหกเลนมาแบบนี้
แล้วก็มาพุ่งชนรถจักรยานยนต์นะครับ